ยังคงพูดถึงทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ย
เราจะติดตามเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองกับทางเวียดนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในช่วงเวลาทุ่มครึ่งของวันนี้ก็น่าติดตามเหมือนกันเพราะว่ามีเกมในรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับ
ซึ่งก็จะได้คู่ชิงทีมแรกก่อนนะครับ
ระหว่างสิงคโปร์กับทางอินโดนีเซียซึ่งเกมแรกในเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
กับเกมที่นำก่อนสองลูกแล้วมันยังปิดเกมไม่ได้ทีเดียว
ความพร้อมของการแถลงข่าวสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับตามเวลาไทยก็เพิ่งจะจบไปนั่นแหละครับ
ซึ่งไทยกับเวียดนามก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ในครึ่งหลังที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนัดที่แล้วเนี่ยจริงไม่ได้ถอยไปรับหรอก
แต่ว่าตัดสินใจจะเน้นเกมตรงกลางสนามมากกว่าแต่มันก็ไม่ได้ผลเท่าที่ควร
ตอนนี้ก็มีการฟื้นฟูร่างกายพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดอยู่นะครับ
แล้วก็จะต้องเริ่มเกมนัดสองเหมือนกับเกมนัดแรกที่กดดันแดนบนในช่วงครึ่งแรกของเวียดนามได้
จนได้ประตูสองลูกและก็จะพยายามเล่นตามสไตล์ของตัวเองครับ
เน้นเรื่องการวิเคราะห์เกมจากนัดแรกสิ่งที่ไทยทำได้ดีอะไรก็ต้องเสริมเข้าไปอีก
แล้วก็ต้องเน้นให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหากเวียดนามทำประตูได้ก็จะมีความเชื่อมั่นกลับมา
ดังนั้นต้องมีสมาธิและห้ามเสียประตูก่อนครับ
มองเพียงแค่นัดสองต้องเอาชนะให้ได้เท่านั้นแต่ก็เชื่อว่าทุกคนสามารถทดแทนกันได้ในชุดนี้
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนแนวทางหรือว่าจะลดความดุดันลงครับ
สี่นักเตะที่มีใบเหลืองติดตัวอยู่คนละหนึ่งใบนะครับประกอบไปด้วยธีรทรบุญมาทัน
นฤบดินทร์วิรวัฒโนดม ชัดชัยบุตรพรม แล้วก็กองหลังอย่างกฤษดากาแมนนะครับ
ส่วนทางโคเตี้ยสะสมพบประเสริฐกุญสือของชมบุรีเชื่อว่า
หากทีมไทยผ่านเวียดนามไปได้แชมป์อาเซียนคลับจะเป็นของทีมไทยทันที
เพราะมองว่านาทีนี้อินโดนีเซียไม่น่ากลัวเท่าสิงคโปร์
ที่ยังได้เปรียบการเป็นเจ้าภาพอยู่และย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์
หรือว่าอินโดนีเซียก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทีมไทยด้วยครับ
ถ้านาทีนี้ผมว่า เจออินโดจะง่ายกว่า
เพราะแน่นอนว่าสิงคโปร์เขาก็ยังมีฤทธิเดชของการเป็นเจ้าภาพอยู่
เพราะฉะนั้น แต่ก็ยังย้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์หรืออินโดนีเซีย
ผมยังเชื่อว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้เราณเวลานี้
ผมยังเชื่อว่าการผ่านเวียดนามนั่นหมายถึงว่าแชมป์อยู่ในมือของทีมชาติไทยครับ
มันต้องแชมป์ในฐานะที่เป็นคนไทยในฐานะที่เป็นโค้ชที่อยู่ในวงการฟุตบอลไทย
ในฐานะที่อยากให้ความสุขอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะณช่วงนี้โควิดมันเยอะ
คนไทยก็ไม่ได้ดีอกดีใจกันมานานแล้ว
เพราะฉะนั้น มันเป็น timing ที่เหมาะสมมากของขวัญกล่องนี้
ผมเชื่อว่าทีมชาติไทยจะมอบให้กับ ทุกคนในที่เป็นคนไทยได้ดีอกดีใจกันกับซูซูกิครับครั้งนี้ครับ ขณะที่ดังวันเริ่มนะครับอดีตประตูของทางเมืองทองที่เป็นเล่นอยู่ในญี่ปุ่นกับทางเซเรโซโอซาก้าก็มีการโพสต์ภาพขณะที่วิดีโอคอลคุยกับ
พาฮังซอกุนซือเวียดนามเพื่อส่งกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมและก็โค้ชด้วยนะครับก่อนที่จะเล่นรอบรองนัดสองเจอทีมไทยวันอาทิตย์นี้ นอกจากนี้ครับก็ยังมีเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บด้วยนะครับ ที่เจ็บถึงสามคนด้วยกันเวียดนาม
หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือโยยี่แม่งนะครับกองหลังจากฮานอยไหลหลุด
นะครับหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมเลขสองเนี่ยแน่นอนแล้วนะครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงวิกฤตของเวียดนามด้วยนะครับ
หลังไทยอยู่สองประตูและต้องการประตูคืนให้เร็วที่สุด
เพื่อที่จะทำให้เกมมันเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ